เราพากันไปที่หัวหินนั่นเองค่ะ

แล้วก็คนชอบไปเที่ยวชายทะเลอากาศร้อนแบบนี้

ตามไปเลยคุณลินดาอุตมะไปเที่ยวกันค่ะ
ช่วงแดดร่มลมตก แดดเริ่มอ่อนแสง
ชายหาดหัวหินจึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก
ที่เลือกมาพักผ่อนในแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้

ทำให้เศรษฐกิจในเมืองชายทะเลตื่นตัวไปด้วย
ดูง่ายๆจากธุรกิจเช่าเก้าอี้ชายหาด

ที่มีลูกค้ามาใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย
นอกเหนือจากกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเล่นริมน้ำชายหาดชายทะเลหัวหินนะคะ การขี่ม้าค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่าบริการขี่ม้าชมความงามของชายหาดหัวหินนะคะ
ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อ ยี่สิบ นาทีค่ะ

หน้าร้อนนี้ธุรกิจดีเป็นพิเศษ
เพราะนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบค่ะ

แต่ว่าก็มีนั่นบ้างก็มีแบบว่าแดดร้อน

ช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นจะมีคนครับ

ก็ถูกจับจองล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก

ที่มียอดลูกค้าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละเก้าสิบ
สามารถสร้างรายได้ได้ถึง
วันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อวัน
ผมว่าเดี๋ยวนี้หัวหินธุรกิจดีขึ้น
แล้วแต่ คนกรุงเทพมาเที่ยวหัวหินเยอะมาก
แล้วก็ร้านค้าในในหัวหินเนี่ย
ร้านค้าที่แบบ มีไอเดียมีดีไซน์อย่างเงี้ยเยอะ
คนเข้ามาทำธุรกิจอย่างเงี้ยเยอะเยอะขึ้นดีขึ้นเลย
อย่างอาคารที่พักสวัสดิการกองทัพอากาศบ่อฝ้าย

นักท่องเที่ยวต้องจองล่วงหน้าถึง สาม เดือนถึงจะได้มาพักที่นี่
สร้างรายได้ในวันหยุดยาวได้เป็นจำนวนเงินถึง หก หลักด้วยกันค่ะ
หัวหินนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยว
ซึ่งสอดคล้องกับรายงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
ที่มีการคาดการณ์ว่าช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม
จะมีเงินสะพัดภายในประเทศถึง เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน